อีกหนึ่งเหตุก็สลดเหมือนกันค่ะคือมันสะเทือนใจเหลือเกินเวลาดูข่าวนี้
เนื่องจากรถบัสรับส่งพนักงานเนี่ยเขาเห็นสัญญาณไฟเหลืองแทนที่จะจอด
เหยียบคันเร่งแล้วปรากฏว่าไปพุ่งชนวินมอเตอร์ไซค์
วินมอเตอร์ไซค์คนนี้นี่โอ้โหขยันทำงานเหลือเกินค่ะ
ขับวินทั้งก่อนแล้วก็หลังทำงานประจำปรากฏว่าวินมอเตอร์ไซค์คนนี้ขาขาดนะคะ
แล้วเขาก็เป็นห่วงภรรยาห่วงภรรยาที่ท้องอยู่ห้าเดือน
ลูกจะเป็นยังไงเดี๋ยวฟังจังหวะที่วินเขาเขาพูดตรงนี้หน่อยค่ะ
คือเขาบาดเจ็บสาหัสอยู่นะแต่สติที่เขาคิดถึงก็คือเมียและก็ลูก
คือขาขวาของเขาขาดเลยนะ ขาดเลยจากเหตุครั้งนี้
ส่วนขาซ้ายเป็นบาดแผลใหญ่เกือบขาดนะฮะ
แล้วก็ผู้เป็นแม่ของวินจักรยานยนต์คันนี้ก็มาถึงที่เกิดเหตุ
มันจะมีอีกภาพหนึ่งที่ผู้เป็นแม่เนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่เลยค่ะ
ปลอบใจลูกนะครับมากอดลูก
เนื่องจากรถบัสรับส่งพนักงานเนี่ยคุณผู้ชมมาชนกับรถวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้มันเป็นสามแยกสามแยกไฟแดงเนี่ยนะคะ
หลักกิโลเมตรที่ สิบสาม ที่อำเภออุทัยอยุธยาเนี่ยค่ะ
คนถ่ายคลิปเนี่ยพยายามเข้าไปสอบถามคนเจ็บนะ
แล้วก็ช่วยเอาน้ำมาล้างหน้าคือเห็นว่าขาเขาขาด
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ถามถึงมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงที่ตัดหน้าเขา
ผู้บาดเจ็บคนนี้คือในเค้กค่ะในเค้กนายฉัดชัย
สุนทรพฤกษ์อายุยี่สิบหกปี
แล้วอย่างที่คุณสืบสกุลบอกคือขาขวาท่อนล่างขาด

แล้วเขาก็ร้องไห้ลูกเมียผมจะอยู่ยังไง
เมียผมกำลังท้องใครจะเลี้ยงดูลูกเมียผม
หลายคนพอได้ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกสะเทือนใจค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
แล้วก็มีการประสานกับทีมแพทย์ให้นำตัวส่งโรงพยาบาล
ดูคนเจ็บไปแล้วดูคนขับรถบัสหน่อย
คือนายโกศิลป์แก้วพรมอายุสามสิบเจ็ดปี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมรับพนักงานมาจากบริษัท
ที่อำเภอวังน้อยแล้วจะไปส่งในตัวเมืองที่อายุทยา
พอมาถึงจุดตรงนี้มันเป็นทางตรง
ตอนนั้นไฟมันเป็นสีเหลืองแล้ว
แต่ผมรีบเหยียบคันเร่งให้มันพ้น
มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ฝั่งในเค้ก

จังหวะนี้รถบัสเบรกไม่ทัน
ชนอย่างจังแล้วก็ทับรถมอเตอร์ไซค์
แล้วทำให้ตัวคนเจ็บตัวในเค้กคนเจ็บเนี่ยนะคะ

คนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็คนตัวคนเจ็บที่เขาให้การได้
เขาก็บอกว่ารถบัสคันนี้ฝ่าไฟแดง
ใช่เพราะว่าชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นนะคนงานแถวนั้นบอกว่า

ตรงสัญญาณไฟของรถบัสมามันไฟแดงแล้ว

แต่ว่าฝั่งวินมอเตอร์ไซค์มันเป็นไฟเขียว
เลยทำให้เกิดเหตุแบบนี้นะคะ
เป็นช่วงจังหวะที่ผู้บาดเจ็บสาหัส
ต้องเถียงต้องเถียงกับคนขับรถบัส
ฝ่าไฟแดงมาได้ไงทำให้ผมเป็นแบบนี้นะฮะ
แล้วเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือคุณพ่อคุณแม่เขานะคะ

คุณพ่อคุณแม่คือคุณพ่ออมริต
กับคุณแม่นงนพัฒน์สุนทรพฤกษ์
เห็นลูกชายขาขาดเป็นคนพิการแบบนี้
พ่อแม่เล่าให้ฟังนะลูกเนี่ยขยันมากคุณ
คิดดูตื่นมาตั้งแต่มืดนะคะ
ตีสี่ตีห้าออกไปขับวินแล้ว
หลังจากนั้นพอได้เวลางานก็ไปทำงานที่อบต.
พอหลังเลิกงานปั๊บมาขับวินต่ออีก
ที่ต้องทำอย่างนี้ต้องการหาเงินมากหาเงินให้ได้เยอะ
จะเอามาเลี้ยงเมียแล้วก็เลี้ยงลูกที่อยู่ในท้อง
ซึ่งภรรยาของเขาเนี่ยนะคะคือนางสาวนิพาพรจันย
อายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยท้อง ห้า เดือนแล้วนะ
คือคนท้องห้าเดือนก็ทำงานอะไรหนักมากไม่ได้แล้วอะค่ะ
แล้วภรรยาก็บอกด้วยนะว่าสามีขยันเหลือเกิน
ทำงานมาเลี้ยงครอบครัวคือเตรียมพร้อมแล้วอีกสี่เดือนนี้
ลูกน้อยจะลืมตาดูโลกแล้วพอสามีต้องมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ภรรยาบอกว่าอยากให้ฝ่ายรถบัสรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
ครอบครัวของเธอจะอยู่ยังไงนะคะ
ก็จะเป็นเหมือนแบบคนที่หาเลี้ยงดูเรา
เงินเดือนเราบางทีเราก็ไม่พอใช้จ่ายก็จะเป็นเขาที่คอยแบบซัพพอร์ตเราอะไรอย่างนี้

เราก็ไม่รู้ว่าหน้าที่การงานเขาจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างนี้
จะโอเคอยู่ไหมแล้วเรา
คือตอนนี้ก็ท้องห้าเดือนแล้ว
คือก็ยังนึกภาพตามไม่ออกเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าขาเป็นแบบนี้แล้วสมมุติจะขับวินต่อคือจะขับวินยังไง
แต่ที่แน่ทางฝ่ายรถบัสไม่ใช่แค่คนขับนะคุณผู้ชม
คือคนขับรถบัสไม่รู้ว่าจะรับผิดชอบได้มากน้อยขนาดไหน
ก็ต้องดูไปถึงทางเจ้าของรถบัส
บริษัทรถบัสที่รับส่งพนักงานนะคะ
ด้านเจ้าของเนี่ยนะคะก็ชี้แจงด้วยเหมือนกัน
บอกว่าตำรวจมีการเรียกสอบปากคำคนขับรถบัสแล้ว
แล้วเดี๋ยวตอนนี้รอประเมินอาการคนเจ็บก่อน

ทางบริษัทรถบัสรับส่งพนักงานเนี่ย
ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ไปดูแลทางฝั่งคนเจ็บเบื้องต้น
แล้วก็ยืนยันค่ะว่าจะช่วยเหลือจะเยียวยา

รวมถึงต้องควบคุมการขับรถของพนักงานด้วยนะคะ